เราพูดคุยกันกับประเด็นเมื่อวานที่หลายคนนั้นติดตามเชียร์
แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับ
ผมว่าสามคะแนนนั้นอาจจะเร็วเกินไปแต่เกือบได้

เพราะว่าไทยเรานั้นมีโอกาสแล้วครับขึ้นนำไปแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่งในช่วงครึ่งหลัง
แต่ว่าไปโดนจุดโทษที่หลายคนก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะเป็นจุดโทษ
สุดท้ายเรานั้นเสมอกับออสเตรเลียไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ทุกภาพเมื่อวานนั้นเป็นภาพที่ประทับใจ
แล้วก็จะเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับโดยเฉพาะ นักเตะทุกคนเดินลงมา
คือร่วมกันแปลอักษรนะครับเป็นรูปเลขเก้าไทยนะครับ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ดูกี่ครั้งเนี่ยก็ยังชื่นใจแล้วก็ขนลุกนะครับ
เป็นการสร้างพลังให้กับนักเตะทีมชาติไทยแล้วก็แฟนบอลได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ส่วนบรรยากาศนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนั้น
ต้องถือว่าได้รับความสนใจจากแฟนบอลนะครับ

เมื่อวานนี้ก็ประมาณเนี่ย สามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสี่ คนที่เข้าชมเกมในสนามนะครับ
เปลี่ยนแผนมาใช้เป็นกองหลังสามคนนะครับ
ก็มีอดิษรพรมลักษณ์ลงสนาม
แล้วก็ส่งทางด้านศิโรจน์ ฉัตรทองลงเป็นกองหน้าตัวจริงยืนคู่กับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ
เริ่มเกมมาก็มี จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ
ซึ่งทำให้แฟนนั้นโอ้เชียร์กันแบบกดดันเลย
เพราะว่ามันเสียจุดโทษในช่วงนาทีที่แปดนะครับคือ
เริ่มเกมมาดีนะแต่ไปพลาดท่าเสียแฮนด์บอลนะครับ
แล้วก็เป็นเจนีนะครับของออสเตรเลียนะครับ
กัปตันของพวกเขายิงให้กับออสเตรเลียนั้นขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
แต่จังหวะนี้เมซิเจชนะทิพย์จ่ายสวยจริงๆนะครับ
คริสตองโดตบเข้าในมาแล้วก็เป็นธีรศิลป์แดงดาครับ
ยิงลูกนี้เข้าไปตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างสะใจจริงๆ
ยิงออสเตรเลียได้อีกแล้วนะครับก่อนนี้เรายิงได้ลูกเดียวนะครับ
ก็เป็นฝีเท้าของธีรศิลป์ครั้งนี้เจ้าตัวยิงได้ครับจากจังหวะนี้
ต้องชมนะครับว่าทิสตองดอนั้นตัดสินใจเร็วนะครับที่จะตบเข้าใน
ทำให้ผู้เล่นของออสเตรเลียนั้นก็ตั้งรับไม่ทันเหมือนกันครับ ครับ
จากนั้นกลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังนี่ยิ่งสนุกเลยนะครับคุณวรปัตรครับ ครับ
มีจุดโทษนะครับไทยมาได้คืนบ้างครับนาทีหกสิบสี่ชัดเจนมากนะครับจังหวะนี้
ลุยเข้ามาขอไปนับนาทีที่ห้าสิบหกนะครับจุดโทษ

ทำให้ไทยนั้นขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง

ครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้นนำทีมออสซี่ง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็มีจังหวะที่เป็นจุดโทษของออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ได้จุดโทษสองครั้งเลยครับในเกมนี้ คือมือของศิโรจน์ ฉัตรทองเนี่ยไปแตะนะครับพอแตะแล้วก็ล้มทันทีเลยครับ ซึ่งระยะของบอลเนี่ยมันออกไปห่างที่เขาจะเล่น
ต่อได้แต่ผู้สินก็ให้จุดโทษแล้วก็เป็นบิเล่เยนักนะครับ
ยิงเข้าไปอีก ไปโดนความเก่าของคนนี้เลยครับ
เยดินักก็ตามตีเสมอเป็นสองต่อสองนะครับ ช่วงท้ายๆนี่
พวกเขาก็มีลุ้นจากจังหวะยิงไกลจังหวะนี้นะครับ
ไปเช็ดคานบนออกไปครับแต่เราก็มีลุ้นเหมือนกัน
จากจังหวะหลุดเดี่ยวของศิโรจน์ ฉัตรทองจังหวะนี้ครับ โอ้โห
คือ มีสองทางเลือกคือจะเปิดหรือไม่ก็ยิงเองแต่ซีโรดไปจับก่อนจังหวะ
แล้วมันจับยาวไป ครับ คือเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจับยาวแล้วก็หมดแรงในช่วงท้ายหมดด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ไทยยังเหลือแรงที่จะสู้ได้ท้ายแต่ว่าออสเตรเลียนั้นมีปัญหาเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะครับ
ก็จบ สองสอง สถิตินะครับออกมาสูสีเลยครับ
ก็ผัดกันคนละช่วงเวลานะครับในการบดกดดัน
โอกาสยิงประตูครับไทยห้าครั้งเข้ากรอบทั้งห้าครั้งเลยครับ
ส่วนออสเตรเลียนั้นยิง ห้า จาก แปด ครั้งนะครับที่เข้ากรอบนะครับ
ส่วนกวินธรรมสัจจานันทร์นะครับเกมนี้เซฟไปสามครั้ง
โอกาสเซฟอาจจะน้อยสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าประสิทธิภาพนะครับยังไว้ใจได้
เท่ากับทางแมททิวไรอันนะครับของออสเตรเลียนะครับที่เซฟเท่ากันที่สามครั้งครับ
ส่วนอีกคู่สหรัฐอารับเอมิเรตชนะอีรักสองประตูต่อศูนย์
มาดูสถานการณ์ในกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
อันดับหนึ่งของกลุ่มนี้นั้นยังเป็นซาวดีอาราเบียนะครับที่มี สิบ แต้มเท่ากันกับอันดับสองก็คือญี่ปุ่นนะครับ
แต่ว่าลูกได้เสียนั้นซาอุดิอาระเบียนั้นดีกว่าครับออสเตรเลียเสมอกับไทยเกมนี้พวกเขานั้นก็ถูกญี่ปุ่นแซงขึ้นไปอยู่อันดับ
แล้วก็ออสเตรเลียนั้นหล่นลงมาอยู่อันดับที่สามนะครับมีเก้าคะแนนส่วนไทยนั้น ได้มาหนึ่งคะแนน
ยังอยู่อันดับเดิมคืออันดับที่หกนะครับอันดับท้ายของตาของตารางของกลุ่มนี้นะครับมีเพียงแค่หนึ่งแต้ม
การได้มาหนึ่งแต้มนี้ถือว่าถ้าในทางของกลุ่มเนี่ยในการดูสถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นมากเท่าไหร่
แต่ว่าหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนนี้นะครับถือว่าช่วยให้พวกเขานั้นมีกำลังใจที่มากขึ้น
ในการที่จะสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชียในปีหน้าต่อไปครับ
ครับเดี๋ยวก็คุยโปรแกรมกันนะครับในข่าวนี้ต่อเลยเพราะว่าเดี๋ยวฟังทัศนะนะครับของพี่ซิโก้
เกียรติศักดิเสนาเมืองก่อนกับการที่เปลี่ยนระบบการเล่น
แล้วก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นในเกมนี้แล้วผลก็ดีขึ้นทันตานะครับ
ติดตามหลังเกมได้นะครับว่าทีมไทยนั้นมองเกมมาต่อไปอย่างไรด้วยครับ
บรรยากาศก็มีเสียงปรบมือนะครับ
เป็นการเสมอที่เราน่าชนะแล้วก็เล่นได้อย่างภาคภูมิใจ
ซึ่งผมว่าแฟนบอลไทยเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ทีมไหนชนะหรอกนะครับ

แต่ว่าอยากให้เล่นให้ดีสู้ให้เต็มที่
แล้วพี่ซิโก้ก็บอกนะครับว่าขอมอบหนึ่งคะแนนที่ทำได้

ส่วนลูกจุดโทษที่ทำให้ออสเตรเลียตีเสมอทีมไทยซิโก้ก็กล่าวนะครับว่าขอไม่ขอแสดงความคิดเห็นกับจังหวะดังกล่าว
ส่วนผลงานนะครับอีกห้าเกมที่เหลือขอให้แฟนบอลติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเทียร์ทีมไทยต่อไป

อยากบอกว่าวันนี้เราอยาก หนึ่งแต้มนี้นะครับ เราอยากให้พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรบนสวงสวรรค์
น้องๆทุกคนก็ได้ทำหน้าที่แล้ว แต่ลูกที่สองนะครับ เราก็คิดว่า นะฮะให้ง่ายไปหน่อย
เพราะว่าผู้เล่นของออสเตรเลียเนี่ยตัวใหญ่แล้วโถมเข้าไป
จริงแล้วเนี่ยแค่แรงเบียดของเราเนี่ยก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
มันมันรวดเร็วนะครับ
แต่เราก็ถือว่า หยวนๆกันแล้วกันนะครับ
ของเราเนี่ยนะฮะเราก็ได้จุดโทษด้วย

เราก็คงไม่วิจารณ์นะครับการทำงานของผู้ตัดสิน
ไปดูผู้ทำประตูกันหน่อยนะครับธีรศิลป์แดงดา
ทำไปสองประตูในเกมนี้เปิดเผยว่า
รู้สึกเสียใจและดีใจไปพร้อมๆกันนะครับ
ก็คือเสียใจที่ไม่สามารถพาทีมชาติไทยนั้น

แต่ว่าการได้หนึ่งคะแนนก็ถือว่าน่าพอใจแล้วครับ
เป็นจังหวะของฟุตบอลนะครับ ก็เคลูกแรกมันอาจจะโชคเข้าข้างผมด้วยที่เค ลูกฟุตบอลที่มันกระดอนไปเนี่ยมันไม่ไกลจากตัวผมมาก แล้วก็ ยังอยู่ในมุม
ไปดูที่ครอบครัวของธีรศิลป์นะครับ
ทั้งคุณพ่อประสิทธิ์แดงดาคุณแม่กาญจนาแดงดา
และน้องสาวธนิการแดงดาไปดูเกมเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
ก็ได้เปิดเผยว่ามีความเชื่อมั่นในตัวของธิรสินนะครับ
ในจังหวะในการสังหารลูกจุดโทษ
และสังเกตได้ถึงความทุ่มเทของเจ้ามุ้ยนะครับ
เล่นได้อย่างเต็มที่เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

แล้วก็คิดว่าน่าจะยิงอย่างที่ที่ผมคิดไว้ด้วย
ว่าประตูจะต้องพุ่งก่อนแล้วยิง
ดูประเด็นกันเรื่องของผู้ตัดสินกันบ้างนะครับ
ในเกมนี้ก็คือฟาฮัทอามารีจากกาต้า

ซึ่งประตูที่ถูกวิภาควิจารณ์จากแฟนบอลชาวไทย
ก็คือประตูตีเสมอ สองสอง ของออสเตรเลีย

แล้วก็ล้มลงไปนะครับผู้เล่นออสเตรเลีย
เมื่อตรวจสอบประวัติการตัดสิน

เคยตัดสินเกมที่ออสเตรเลียนั้นเอาชนะ
ทาจิกิสถาน เจ็ดศูนย์ ในเกมบอลโลก
รอบคันเลือกที่ผ่านมานะครับซึ่งเกมนั้น

เพาะออสเตรเลียทีมเดียวไปแล้ว

พอพูดถึงแล้วมันก็น่าสนใจนะครับ

แข่งขันในรอบนี้ต้องบอกว่า
กรรมการนี่ดูเหมือนไม่ค่อยเป็นใจให้กับไทยเท่าไหร่
สำหรับ ห้า นัดที่ผ่านมาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก

รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนี่นะครับ

การเล่นในรอบนี้มันเดิมพันธุ์มันสูง
เพราะว่าเดิมพันธุ์ในรอบนี้ก็คือ
โคต้าที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายไง

การเล่นแต่ละเกมมันต้องละเอียดจริง
ดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับในปีหน้านะครับ

ซาวดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม

โปรแกรมห้านัดนะครับที่เราเรียนให้ทราบไป

ก่อนอันนี้เคยไปมาเก็บได้สี่แต้ม

เพราะว่าชุดนี้ต้องเล่นกับทั้งญี่ปุ่น

ดังนั้นตัดความยากออกไปเยอะเหมือนกันครับ